ที่กำแพงเพชรเนี่ยเขาไป ขอดรหัสเลขเด็ดจากครอบครัวหกตะเคียนทอง โอ้โห

ที่นี่เลยคุณผู้ชมกลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคค่ะ
ทยอยเดินทางไปยังวัดใหม่เจริญธรรมอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรที่เนี่ยนะคะ
ไปขอโชคลาภจากครอบครัวตะเคียนทองหกต้น
คือนำมาจากแม่น้ำปิงตั้งแต่ สองสาม ปีก่อนแล้วค่ะ
เคียนทองหกต้นเนี่ยมีความยาวกันตั้งแต่แปดเมตรหกเมตรแล้วก็ห้าเมตรนะคะ
กว้างตั้งแต่ห้าสิบเซนติเมตรไปจนถึงหนึ่งเมตรครึ่งเลย
ชาวบ้านเขาสร้างสารเอาไว้เป็นเจ้าพ่อแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองแบบยกครอบครัวเลยค่ะ
ตั้งเป็นหมู่บ้านตะเคียนทองเลยนะคะมีบ้านเลขที่ด้วยคุณผู้ชม
ทับสาม ส่วนเลขเด็ดในงวดนี้นะคะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาได้มาจากการโรยแป้ง
โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วกันว่ามีเลขอะไรบ้างมีทั้งสามตัวสองตัวนะคะ
แฟนที่เขาไปกันเป็นประจำก็ไปเสี่ยงโชคกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย
คุณผู้ชมต่อกันที่พื้นที่หนึ่งจังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นเลขเด็ดเหมือนกันชาวบ้านในตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้
พากันถือดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
เป็นตะเคียนทองโบราณอายุเนี่ยหลายร้อยปีแล้ว ตั้งเอาไว้บนแท่นเหล็กแบบนี้ภายในวัดศรีเมืองมูล
คือไปกันไม่ขาดสายเลยนะคะบรรดานักเสี่ยงโชคไปใช้แป้ง
ลูบลูบถูถูตามต้นตะเคียนทองไปส่องหาตัวเลขจากต้นตะเคียน
คือได้เลขเด็ดน่ะได้กันไปตามกันเลย
บางคนเนี่ยเขาเห็นเลขเขาก็ใช้เอากล้องโทรศัพท์เนี่ยนะคะไปถ่ายเลขเก็บเอาไว้เนี่ยเนี่ยถูถูถูถูทาแป้งแล้วก็ถูกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาหวังจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค สิบหก พฤษภาคมนี้ไงคะ
คือประเดิมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดแรก หลังจากเลื่อนการออกรางวัลไปตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า
เลขเด็ดที่เขาได้มาจากเจ้าแม่ตะเคียนทองครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านมองบอกว่าเห็นเป็นเลขเยอะเลยนะ
แต่เราไม่บอกแล้วกันคุณผู้ชมดูนะว่าเขาจดอะไรกันเมื่อสักครู่นี้ไปทาแป้งถูๆก็คงจะเห็นลางๆกันมาบ้างแล้วนะคะ